คุณผู้ชมครับทานอาหารเที่ยงกันอยู่หรือเปล่า
รีบทานให้เสร็จซะนะฮะหรือว่าจะคายทิ้งแทบไม่ทัน

เขาบอกอวสารอาหารเช้าของเธอเลยนะฮะ
เธอไปที่สุวรรณภูมิสนามบินจะขึ้นเครื่อง
และปรากฏว่าก็ไปซื้อขนมปังไส้กรอกมา
แต่ได้ของแถมแบบนี้ขนมปังไส้กรอก
พร้อมกับราชนิดต่างคุณดูสิ

คุณเปิดข้างในไหมดิฉันไม่เปิดอากาศเลยอะ

ตัวขนมปังมันยังดูดีอยู่นะฮะ
แต่ว่าคนเราพอกัดเข้าไปแล้วนะ

เหมือนผู้หญิงคนนี้กัดเข้าไปละหนึ่งคำ
รสชาติมันแปลกก็เลยต้อง
อ้าออกมาดูว่ามันมีอะไรยัดไส้อยู่ข้างใน
ปรากฏว่าเป็นดวงเป็นดวงแบบนี้คุณ

นางฟ้ามาโปรดโพสต์ภาพขนมปังไส้กรอก
ที่เธอซื้อมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
แต่พบว่าสภาพของไส้กรอกในขนมปัง
เต็มไปด้วยเชื้อราขึ้นอยู่เต็มชิ้น

มื้อแรกของทริปอวสารอาหารเช้า

จำหน่ายสินค้าดังกล่าวแล้วก็รอคำตอบ

โอ้โหสินค้าลักษณะแบบนี้
มันถูกห่อไว้ไม่มีใครแกะออกดูเจอ
จึงไม่รู้ว่าข้างในสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
เจ้าของโพสต์ก็โพสต์ข้อความยืนยันว่า
เธอไม่ได้จัดฉากกินขนมปังขึ้นรา
เพื่อให้เด่นให้ดังนะแต่มันขึ้นราจริง
ทีนี้ใครจะรับผิดชอบล่ะจ๊ะ
ก็ต้องร้านค้าแหละก็ต้องตรวจสอบเรื่องของ

ห่อแค่พลาสติกติดป้ายแค่ราคา

วันผลิตวันหมดอายุอะไรต่างนานาเมื่อไหร่นะฮะ

ตัวเองเป็นคนที่แยกรสอะไรไม่ค่อยออก

ใช่ไหม แล้วไม่รู้ว่าที่ผ่านมาจะเจอแบบนี้บ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวมันเค็มเปรี้ยวรสชาติอะไรนะอร่อยดี
เอานะยังแข็งแรงปลอดภัยดีแปลว่ายังไม่เจออะไรนะคะ